คุณผู้ชมครับติดตามกับพวกเรานะมีเรื่องราวข่าวสารสนุกสนานให้ได้ติดตามกัน
แล้วก็เช้าแบบนี้เอาไปดูกันหน่อยนะครับว่าบางคนก็อาจจะยังง่วงนอน
สาเหตุมาจากอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าดูบอลมาเมื่อคืนหรือเปล่า

น้องคนนี้โอ้โหแทบจะสับปะงกลงไปนอนแล้วที่สำคัญจะชวนเพื่อนนอนด้วยเฮ้ย

ภาพแล้วงั้นเราไปไปไปไปไปนอนด้วย
กัน เพื่อนคนที่อยู่ข้างหน้าคงจะงงเอ๊ะใครมาฉุดหลังเราไว้ โอ้ยก็คงจะแบบว่า เออ
เหนื่อยนะเด็กบางทีนะเล่นมากไปซนเยอะไปหมดแรงสิครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าทานข้าวมาเสร็จใหม่ด้วยนะ

นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะเนี่ยนะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เด็กนอนได้ทุกเวลาถ้าหากว่าพอหมดแรงแล้วนะ
เหมือนแบบดึงปลั๊กออกล่วงเลยทันที
แต่คือเด็กเนี่ยต้องนอนกลางวันไงค่ะ
บางคนเนี่ยนะเด็กไม่อยากนอนกลางวัน
แต่ว่าพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วง่วงอยากนอนกลางวัน
เพราะฉะนั้นตอนเป็นเด็กรีบนอนซะ
กรอบโกยไปซะนะคะเด็ก

ไม่ใช่เราจะไปนอนได้ไงเราต้องจัดรายการ
แต่เราอยากจะให้เพลงกับน้องเข้าไป
เพลงนี้น่าจะเหมาะเพลงอะไร

ยังไม่ได้นอนเลยจนสิบโมงเช้า
เมื่อคืนดูบอลดึกไปหน่อยเปล่า
มันเป็น

ไม่ได้อมมันเป็นวิธีการรองของเขาแบบนี้
ใช่แล้วคุณ